หลายคนถามถึงน้องต่อค่ะเจอน้องต่อหรือยัง
วันนี้ก็ยังคงเป็นคำตอบว่ายังไม่เจอนะคะ มันน่าแปลกมากนะ
ห้าวันแล้วยังไม่เจอตัวน้องต่อเลยท่ามกลางคำคอรหาจากฝั่งครอบครัวของฝั่งสามีที่มีต่อภรรยาค่ะ
เมื่อวานนี้เดี๋ยวคุณผู้ชมจะตามกันไม่ทันเมื่อวานนี้ที่เราเล่าไปเนี่ย
สี่วันที่ผ่านมาตอนเนี้ยคนคือฝั่งครอบครัวสามีเนี่ยสงสัยนิ่ม
นิ่มคือแม่เด็กนะนิ่มดูมีให้การพิรุธอะไรต่างนานา
สงสัยเพื่อนสนิทพ่อนิ่มคือลุงแจ้ เพราะตอนแรกเขาบอกกันว่าลุงแจ้กับนิ่มมีความสัมพันธ์กัน
แต่พ่อนิ่มบอกไม่มีแต่พอผู้สื่อข่าวไปคุยลุงแจ้ลุงแจ้ยอมรับบอกมี
เคยมีจริงเมื่อหนึ่งปีก่อนมันก็เลยเป็นยิ่งคำคอรหาที่มันหนักขึ้นไปอีกนะคะ
วันนี้นะคะนิ่มเองยังคงยืนยันคำเดิมว่ามีผู้ชายใส่เสื้อสีเหลืองมาอุ้มน้องต่อไปช่วงเช้าตรู่จริง
ซึ่งในพุทธก็คือพ่อของเด็กหรือว่าสามีของนิ่มก็เชื่อภรรยานะคะ
ถึงแม้ว่าครอบครัวของพุทธจะเริ่มไม่มีใครเชื่อนิ่มแล้วก็ตาม อืม
ตำรวจลงพื้นที่สอบปากคำคนที่เกี่ยวข้องทั้งคนในครอบครัวแล้วก็ชาวบ้านในชุมชน
รวมถึงตามหาในพื้นที่ป่าแล้วก็หนองน้ำใช้โดรนบินตรวจจับความร้อนในตอนกลางคืนก็แล้ว
ไม่เจอตัวน้องต่อจริงๆแกะรอยมือถือเส้นทางการเงินของนิ่มกับพุทธ
เพราะว่าพุทธทำงานคนเดียวนะคะรายได้วันละสามร้อยบาท
ครับแต่ก็ไม่พบความผิดปกติของบัญชีตอนแรกตำรวจตั้งประเด็นไว้สามอย่างใช่ไหมพี่อุ๋ย
คือเรื่องของลักพาตัวเด็กใช่ไหมคะ เรื่องของฆาตกรรม ซึ่งอันนี้น้ำหนักมันอ่อนลงแล้วเพราะบอกว่าใช้โดรนบินก็ไม่เจออะไรก็ไม่เจอ แล้วก็มี ครับ
เด็นเรื่องขายลูกเพราะว่าฐานะทางบ้านยากจน ประเด็นเรื่องขายลูกนี่ก็อ่อนลงแล้วเหมือนกันหลังจากได้ตรวจสอบเส้นทางการเงินนะคะ ที่น่าสังเกตเรื่องนี้ค่ะ นี่มีมือถือสามเครื่อง หน้าจอแตกหนึ่งเครื่อง
โทรศัพท์มือถือมีภาพและคลิปความใกล้ชิดกับผู้ชายคนอื่น
ที่ไม่ใช่พ่อของน้องต่อ ตอนนี้อยู่ตรวจสอบอยู่นะคะว่าเป็นใคร
วันนี้เจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานเจ็ดจังหวัดนครปฐมลงพื้นที่เก็บหลักฐานในห้องนอนพุทธกับนิ่ม
เจอหมอนค่ะพี่อุ๋ยแต่มันไม่ใช่หมอนธรรมดา มันเป็นหมอนเปื้อนเลือด นี่ไง
ผู้สื่อข่าวเราโทรถามนิ่มก่อนเลย คุณรู้หรือยังว่าตำรวจเจอหมอนเปื้อนเลือดอะ มันเป็นเลือดใคร
มันเกิดอะไรขึ้น นิ่มบอกว่า เลือดน้องต่อ เลือดน้องต่อที่ไหลจากปาก ฮะ
ยังไง เขาบอกเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นอะอ๋อน้องปากแตกช่วงอากาศหนาว

ก็เป็นไปได้ค่ะต้องดูว่าเลือดมันมากน้อยแค่ไหน

คือที่สำคัญตอนนี้คือยังไม่เจอเด็กเลยไม่รู้เป็นตายร้ายดียังไง
ถูกต้องแต่ตำรวจเชื่อยังเชื่ออยู่ว่าน้องต่อยังมีชีวิตอยู่
ทีนี้หลังจากที่ในแจ้เพื่อนสนิทของพ่อนิ่มออกมายอมรับว่าเคยมีสัมพันธ์ชู้สาวกันกับนิ่มเมื่อหนึ่งปีก่อน
ประเด็นนี้โอ้โหฝั่งครอบครัวของพุทธและนิ่มเองไม่พอใจมาก
โดยเฉพาะพ่อของนิ่มที่เป็นเพื่อนสนิทกับนายแจ้
ถึงขั้นพูดกับผู้สื่อข่าวเลยว่า มองหน้ามันไม่ได้แล้วล่ะ ทำใจมองหน้าเพื่อนคนนี้ไม่ได้แล้ว
คือตำรวจเนี่ยพาไปหาชี้จุดที่เคยมีความสัมพันธ์กันเขาบอกเขาแค้นแค้นมาก
ไว้ใจเห็นเป็นเพื่อนสนิทให้ดูแลลูกสาวมาหลายปี แต่ส่วนหนึ่งพ่อพูดแบบนี้นะคะ
เข้าใจว่าลูกสาวมีความจำเป็น
เพราะต้องการเงินไปเลี้ยงดูน้องต่อ
ก็เลยถามพ่อว่าแล้วมันเป็นไปได้ไหม

ลองฟังนะคะ

ไม่ได้สงสัยเขาครับ เราเราไม่คิดว่าเขาจะเอาเด็กไปเป็นภาระหรืออะไรอย่างนี้ใช่ไหม ครับ
คือว่าตอนนี้ก็รุ่นรุ่นเดียวกับต่อ
แกก็ต่ออย่างเงี้ย ก็ที่บ้านเขาก็มีสองคนแล้ว ผิดหวังเสียใจมาก
ถามว่า คือเราเคยไว้ใจให้เขา ไว้ใจเขามีอะไรกันช่วงประมาณหนึ่งปีนั่นแหละแล้วมันมัน
ผมก็คิดว่ามันจะมีสิทธิ์เป็นลูกทางนู้นไหมอะไรอย่างนี้
ผมคิดไปแค่นั้น ครับ ช่วงเวลาทับซ้อน
คือนิ่มเนี่ยอายุยังเยาวชนอยู่นะฮะ ใช่ค่ะ
ยังไม่เกินสิบแปดปี เพราะฉะนั้น
ยิ่งถ้าย้อนไปปีสองปีที่ว่าลุงแจ้คอยไปช่วยเหลืออะไร
ดูแล มีสัมพันธ์กันอะ ดูแลรับส่งอยู่แล้วโอ้โห
ไปกันใหญ่เลยทีนี้ คือต่อให้สมยอมหรือไม่สมยอมยังไง
มันเข้าข่ายพรากผู้เยาว์แน่นอนก็ถามพ่อนิ่มนะคะว่าจะแจ้งความเรื่องนี้ไหม
พ่อบอกว่าเดี๋ยวขอคุยกับนิ่มก่อนเพราะที่ผ่านมาแจ้ก็ยังมีคุณงามความดี
เคยดูแลช่วยเหลือกันอยู่ จริงอันนี้คืออย่างที่บอกต่อให้สมยอมหรืออะไรก็ตามเนี่ยอืม
มันผิดกฎหมายเต็มๆอะนะคะ คือก่อนหน้านี้เนี่ยมันจะมีผู้ชายคนที่ถูกถูกสงสัยอะ
แฟนเก่าใช่ไหม อ่าเป็นแฟนเก่าของนิ่มแต่เขามาพบตำรวจแล้ว ใช่ค่ะ
เขาบอกผมเนี่ยคบกับนิ่มแค่เดือนเดียว แล้วผมมาถูกแจ้งความเรื่อง เนี่ยพรากผู้เยาว์เนี่ยผมก็เลยเลิกคบกันไป
ก่อนที่นิ่มเขาจะมีสามีแล้วก็มีลูกเพราะฉะนั้นผมเนี่ยไม่เกี่ยว
แจ้ก็บอกอะไรนะเมื่อวานบอกจะมาหาว่าผมขโมยไปเพราะว่าน้องต่อเป็นลูกผมเนี่ยไม่ใช่หรอก
เพราะว่าเพราะตอนที่ผมมีอะไรกับนิ่มเนี่ยผมใส่ถุงยางอนามัย
ป้องกันอย่างดีแล้วมันปีนึงแล้วน้องต่อเพิ่งแปดเดือนเขาว่าอย่างนั้นครับ
ทีนี้นายแจ้ก็บอกนะคะว่าพอได้พูดความจริงเกี่ยวกับความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนิ่มไปก็ไม่ได้กังวลอะไรค่ะ
ขวามือนี่คือกล้านะ แฟนเก่านิ่ม อืม ขวามือคือกล้า ซ้ายมือคือแจ้นะคะ
บอกไม่ได้กังวลเพราะมันคือเรื่องจริงก็ขอโทษพ่อนิ่มไปแล้ว
ส่วนตัวก็ยังเชื่ออยู่ว่าต่อไม่ใช่ลูกเขาเพราะป้องกันตลอดแล้วก็ไม่อยากพูดถึงเรื่องนี้อีก
ไม่อยากให้เป็นประเด็นอยากให้ทุกคนโฟกัสที่น้องต่อหายตัวไปมากกว่า
ว่าใครอุ้มไปน้องอยู่ไหนและเขาเองก็ไม่มีความจำเป็นต้องอุ้มน้องด้วย
แล้วก็มีหลักฐานยืนยันว่าช่วงที่น้องต่อหายไปเขาไม่ได้อยู่ที่จุดเกิดเหตุ

แล้วก็ลงพื้นที่ปูพรมตรวจสอบจุดต้องสงสัยค่ะ
เรื่องต้นจากการสืบสวนเพราะว่ามีพยานยืนยันว่าเห็นผู้ชายสวมเสื้อเหลือง

โมงเช้าก่อนที่จะหายตัวไป
นี่หลายคนบอกว่านี่มันกกอกซีรีส์ภาคสองหรือเปล่า

แต่จากใจเลยนะคะไม่อยากให้เป็นภาคสองเลยค่ะ
เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยมันจบลงที่น้องเสียชีวิต
ไม่อยากให้น้องต่อต้องจบแบบนั้นเหมือนกัน